มันมีสองที่ครับ
เดียวเดี๋ยว
ให้ให้ให้ดีมาก่อน
ที่ไหนครับพี่
ไปนู้นป่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวขยายวงหน่อยพี่เจ้าที่
เอาเอาการการการจัดการเลย
ไม่อันนี้ ไม่อันนี้เป็นระเบิดอะไรวะ

ถอยก่อนครับถอยก่อน